ว่าจะไม่รู้ว่าคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือเปล่า
อดีตนายกอย่างพลเอกชาวลิตยงใจยุทธ
ท่านป่วยอยู่แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วเมื่อวานนี้หนึ่งคนที่มีส่วนสำคัญในการจะโหวตเลือกนายก สิบสาม กรกฎาคมนี้ก็คือ
ประธานสภาท่านวันนอร์ครับ ไปเยี่ยมพลเอกชวลิตครับ ค่ะ
แล้วพลเอกชวลิตพูดอะไรกับท่านบ้างมาฟังกันหน่อยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ครับ ในวันมูฮัมหมัดนอมธาประธานสภาผู้แทนราษฎรไป
พร้อมกับนายมุกสุไลมารนางฟาริดาสุไลมาร
เอาแจกันดอกไม้ครับไปเยี่ยมพลเอกชวลิตที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองในกรุงเทพนี่แหละ
เพราะว่ามีรายงานว่าพลเอกชาวลิตก็ได้กล่าวแสดงความยินดีด้วยนะ
คือท่านก็ป่วยรักษาตัวอยู่แล้วตอนที่ท่านวันนอร์ไปถึงเนี่ย
พลเอกชาวลิตแสดงความยินดีกับอาจารย์วันนอร์ครับ
ที่ได้รับตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านฝากด้วย
ฝากอะไรอะ ฝากให้ ท่านวันนอร์ดูแลการเลือกนายกให้เรียบร้อย
เป็นไปตามระบอบประชาธิปไตยเพื่อประเทศชาติจะได้เดินหน้าต่อไป
มีนัยยะอะไรหรือเปล่า อาจารย์วันนอร์ไปเยี่ยมพลเอกชวลิต เออ
มีนัยยะซ่อนเร้นอะไรหรือไม่จะหวังพึ่งบารมีพลเอกชาวลิต
ดึงเสียงสวให้มาโหวตให้คุณพิธาหรือเปล่า
เพราะคุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันดี สวก็มีทหารหลายคน ค่ะ อืม
เป็นสวสายทหารที่ก็เคารพนับถือพลเอกชวลิตอยู่
แล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาคุณผู้ชมฮะ
กรรมการบริหารพรรคก้าวไกลอย่างคุณอมรรัตน์โชคประมิตรกุลเนี่ย
รวมไปถึงนายนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ครับ
สสกทมเขต ยี่สิบเจ็ด นี่ก็ไปด้วยนะ
รวมไปถึงคุณนิติพล ผิวเหมาะสสบัญชีรายชื่อก็โพสต์ภาพ
ตอนที่เอากระเช้าไปเยี่ยมพลเอกชาวลิตกับข้อความด้วยว่า
พลเอกชวลิตยงใจยุทธอวยพรให้พรรคก้าวไกล
ในฐานะพรรคแก่นำจัดตั้งรัฐบาลประสบความสำเร็จ
ให้การโหวตเลือก นายพิธาเป็นนายกอย่างราบรื่นเรียบร้อย
มีนัยยะอะไรหรือเปล่าแต่ว่าคุณอมรรัฐครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเวลาต่อมา
ว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรพอดีว่าหลานชายแท้ของพลเอกชาวลิตเนี่ย
ก็เป็นผู้ช่วยสสพรรคก้าวไกล ก็คือเป็นผู้ช่วยของนายนิติพลผิวเหมาะนั่นเอง
ก็เลยเอากระเช้าไปเยี่ยมครับแล้วเห็นว่าคุณอมรรัตน์ก็บอกว่า
ท่านชวลิตเนี่ยก็อวยพรให้นายพิธาอย่างที่ได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ครับ
ที่อาจารย์วันนอร์ไปเยี่ยมพลเอกชวลิตอย่างหนึ่งก็คือ
เคยร่วมงานกันสมัยพักความหวังใหม่
ที่พลเอกชวลิตเป็นหัวหน้าพักนะครับและอาจารย์วันนอร์ก็ก็อยู่ในพรรคความหวังใหม่ด้วยในขณะนั้น